รัฐกันต่อนะคะ ช่วงเข้าพรรษาแบบนี้หลายคนปณิธานกับตัวเองว่าอยากจะทำความดี แต่บางคนเนี่ยโดยเฉพาะวัยรุ่นอาย้ำว่าบางคนนะวัยรุ่นบางคนเนี่ยยังทำความชั่วกันอยู่เลยนะคะ เพราะที่นางรองตอนนี้มีหลายเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับวัยรุ่นอันธพาลไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นยกพวกตีกัน ในช่วงค่ะเออ ค่ะ อา ค่ะ งานแห่เทียนเข้าพรรษา จนมีผู้บาดเจ็บมี ผู้เสีย

ขังที่ศาลจังหวัดนางรองค่ะ ผู้สื่อข่าวในพื้นที่สอบถามนายกิติทัศน์เหมือนแก้วอายุ ยี่สิบสาม ปี เจ้าหน้าที่กู้ภัยสยามรวมใจปู่อินนางรอง ซึ่งถูกดักทำร้ายร่างกายด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากเหตุวัยรุ่นตีกันหลังจบงานคอนเสิร์ตเนี่ยนะ เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ บอกว่าตอนนั้นตัวเองขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งแฟนสาว

เข้าป่าไปพร้อมเพื่อนอีกหนึ่งคนส่วนนายณัฐพลศิลาวุฒิอายุสิบเก้าปีอาชีพช่างไฟและเป็นอาสาสมัครกู้ภัยด้วยกันถูกรุมทำร้ายร่างกายด้วยเหมือนกันนะคะโดยถูกมีดฟันที่ฝ่าเท้าจนเอ็นฉีกเลยกระทั่งมีรถยนต์เข้ามาเปิดไฟสูงใส่นะคะทำให้กลุ่มผู้ก่อเหตุรีบขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปค่ะ
วัยรุ่น ขี่ตามมาพยายามบิดหนีบิดหนีแล้วโซ่มันขาดครับผมก็จอดรถทำโซ่ก่อน ก็หันมาอีกทีวัยรุ่นล้อมเต็มหลังแล้วแล้วก็รุมทำร้ายพวกผมเลย แล้วก็เพื่อนอีกคนนึง ก็รถโดนรถชนซ้ำครับ คือพวกวัยรุ่นขี่รถเข้ามาชนซ้ำ แล้วก็เอามีดฟันรุมทำร้าย แล้วคนซ้อนมอเตอร์ไซค์ทั้งทั้งสองคันเป็นยังไงคะ ก็วิ่ง
จากเหตุการณ์ที่วัยรุ่นอันทภาในอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
ต่อเนื่องในคืนเดียวกันเนี่ยนะคะพันธุ์ตำรวจโทชาลีปรังประโคน
รองผู้กำกับปราบปรามสพนังรองเปิดเผยว่าตำรวจตอนนี้กวดขันนะ
ตรวจค้นกลุ่มวัยรุ่นที่เข้ามาภายในงานอย่างเข้มงวดไปเจอทั้งขวาน
เจอทั้งมีดเจอทั้งไม้ ไปเที่ยวงานแห่เทียนเข้าพรรษา
แต่เอาขวานเอามีดเอาไม้มาด้วยอะนอกจากนี้นะคะ
ตำรวจฝากถึงผู้ปกครองเตือนบุตรหลานไม่ควรกลับบ้านดึก
อย่าทำตัวเกเรเป็นนักเลงหัวไม้
เพราะถ้ากระทำความผิดแล้วมันเป็นโทษทางอาญา
อนาคตหดหายนะคะเพราะต้องจำคุกไม่ต่ำกว่ายี่สิบปี
นี่เป็นสิ่งที่ตำรวจเตือนมาค่ะ